เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเมื่อเบรกที่ผ่านมา
คุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความขึ้นมาหน้าจอของเราเยอะเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นการบอกรักคุณแม่นะครับวันแม่เพิ่งจะผ่านพ้นไป
อย่างเช่นคุณออสบอกว่าคุณแม่ไม่อยู่แล้วแต่ว่ารักคุณแม่ทุกวันนะครับ
คุณแอดบอกว่าวันแม่ไม่ได้มีแค่วันเดียวต้องรักคุณแม่ทุกวันด้วยนะครับ

เรามาติดตามข่าวกันต่อเรื่องของนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนะคะ
ล่าสุดมีการโพสต์คลิปวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
บอกว่าเป็นแม่แท้ของนักเรียนหญิงชั้นม๕
โดยเธอยืนยันนะคะว่าพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันนั้น
เป็นเพียงการขอบุตรสาวไปเป็นลูกบุญธรรมเท่านั้นค่ะ
นายแพทย์เปรมศักดิ์พียุระนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นคลิปของผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นแม่แท้ของเด็กหญิงม๕
ซึ่งมีการแชร์ภาพตามสื่อโซเชียลก่อนหน้านี้
ว่าเป็นภาพของหมอเปรมแต่งงานกับลูกศิษย์ตัวเอง
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนี้บอกว่าพิธีดังกล่าวเป็นพิธีผูกแขน
เพื่ออนุญาตให้หมอเปรมรับเด็กนักเรียนหญิงไปเป็นลูกบุญธรรม
พร้อมยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้เดือดร้อนและไม่เคยออกไปร้องเรียนมาก่อนค่ะ
มีการผูกข้อไม้ข้อมือก็คือว่าคุณหมอมาขอพ่อกับน้อง มาขอพ่อกับแม่น้องให้เป็นให้น้องไปเป็นบุตรบุญธรรมนะคะ แล้วก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือ แล้วก็ที่มีการไปยื่นฟ้อง ที่จังหวัดขอนแก่นมีผู้ปกครองม ห้าไปแอบอ้างอะก็ไม่เป็นความจริงที่ดิฉันเป็นแม่เป็นผู้ปกครองของเขาโดยตรงก็ไม่ได้เดือด
ก็อยู่เงียบสบายกับครอบครัว
อยากให้ยุติเรื่องนี้ ไม่อยากให้มีข่าวออกมาอีก
ขณะที่พ่อพรามวัย แปดสิบสาม ปีคนหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ที่รับทำพิธีบายสีสู่ขวัญแต่งงานแล้วก็งานพิธีมงคลต่าง
ระบุว่าภาพหมอเปรมนั่งคู่กับนักเรียนหญิงม ห้า น่าจะเป็นการแต่งงาน
เพราะว่ามีฝ่ายหญิงนั่งเคียงข้างผู้เท่าผู้แก่ก็ผูกข้อมือฝ่ายชายตามประเพณี

ถ้าเป็นการขอผู้หญิงไปเป็นบุตรบุญธรรมต้องผูกแขนรับขวัญฝ่ายหญิงเพียงคนเดียว
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาในแพทย์เปรมศักดิ์ก็นำเอกสารและหนังสือพิมพ์รายวันเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงสื่อมวลชนบางฉบับ ในความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
จากกรณีนำเสนอรูปภาพและข่าวในทำนองว่า นายแพทย์เปรมศักดิ์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนักเรียนหญิง
ส่งผลให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
โดยในแพทย์เปรมศักดิ์ระบุว่าการแจ้งความครั้งนี้เป็นการแจ้งความรักษาสิทธิ์
ส่วนจะแจ้งความกับใครบ้างยังไม่ขอเปิดเผย
ยืนยันว่าภาพที่สื่อมวลชนนำเสนอเป็นข่าวไม่ใช่พิธีมงคลสมรส
เพราะพิธีสมรสตามประเพณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องมีขั้นตอนมากกว่านี้
ขณะเดียวกันก็เชื่อว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เกิดจากฝ่ายตรงข้ามต้องการทำลายความน่าเชื่อถือทางการเมืองค่ะ